ซึ่งหลายคนค่ะอาจจะเคยได้ยินผลงานของเขามาบ้างแล้ว
แต่วันนี้แหละเราจะพามาล้วงลึกเลยค่ะว่าตัวตนของเขาจริงนั้นเป็นยังไง
ขอต้อนรับวง Airborne ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เธอทำให้คืน
เธอทำให้ฉันได้เจียวจ้าวอยากจะอยู่ยันเช้าจะไม่มีเธอคงเหงาหัวใจ รู้ไหม สี่
หนุ่มสมาชิกอันนี้สมาชิกคนปัจจุบันใช่ไหม

แต่ว่าอยากจะรู้จริงเลยสมาชิกแต่ละคนมีใครบ้างแนะนำตัวกันหน่อยไหม

ผิว ผิวผิวอ๋อผิวผิวเลยผิวผิวอ๋อนี่ไปนอนทับลายหนังสือผิวสวยดีเนาะ เขา

ครับโอเคข้ามกันไปครับ เชิญครับ สวัสดีครับ
ผมเต๋าร้องนำครับ คุณร้องนำนะคะ
ได้ข่าวว่าวงดนตรีนี้อยู่มาในวงการมาตั้งนานแล้วแหละสั่งสมประสบการณ์ด้วย
เราฟังหน่อยได้ไหมว่าเส้นทางการดนตรีเนี่ยมาเริ่มต้นได้ยังไง
ก็เริ่มต้นจากรู้จักกับพี่หลังครับ
พี่หลังชวนมาทำอัลบั้มซิงเกิ้ล
ซิงเกิลชื่อว่าคำตอบสุดท้ายครับที่หลัง ซีนิค ค่ะ
อย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เลย แค่อยากให้เธอ รู้ ฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงร้องของหัวใจ รำร้องหาเธอเธอ อยากมีเธอ เคียง เป็น ไงบ้างกับการทำเพลงชุดนั้นมีความประทับใจอะไรบ้างคะ?
ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างที่เหมือนเราได้อยู่กับพี่

เราก็ได้มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิต

แล้วพวกเราเก็บประสบการณ์ ตรงนี้มา ใช่
จนมีซิงเกิ้ลเนี่ยครับที่มีโอกาสเราได้ที่เราได้ทำกันเอง
รายละเอียดในการทำงานเราก็จะดูว่าพี่เขาทำอะไร

เราก็เอาทุกอย่างที่เราได้จากพี่เขา

เพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้ซิงเกิลใหม่ของพวกเราเนี่ย

แล้วพอมาผลงานครั้งนี้ค่ะ

อกหักช้ำรักมาจากใครหรือเปล่า?
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะ อกหักช้ำรักนะเออ หน้าตาเหลา ๆคือ
ทุกเพลงก็แต่งจากประสบการณ์ส่วนตัวหมดเลย
ยังไงพี่เรื่องมันเศร้ามันเป็นยังไงเล่ามา
คือผมมองว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
ชีวิตรักส่วนใหญ่มักจะจบลงไม่สวยครับ

จบสวยงาม happy ending โอเคครับ
มันเป็นยังไงความรักครั้งนั้นมันจบไม่สวยยังไง คือ
จบไม่สวยโดยการที่เราไม่ทันตั้งตัวครับ

ถ้าเราไม่รักเขาแล้วผมว่ามันยังไงมันก็ มันไม่รัก
คือคนไม่รักมันคือไม่รัก ใช่ แต่นี่มันยังรัก
อยู่มันยังลืมภาพวันเก่าๆไม่ได้ งานนี้มีคน

แต่ว่ามันมันผมว่าวิธีคิดง่ายก็คือว่าอย่าไปคิดให้มันมีผลกับชีวิตดีกว่า
คือเราจะผิดหวังหรือจะยังไงเนี่ยเราเก็บไว้เป็นประสบการณ์
ครับแล้วก็เอาตรงนั้นมาเรียนรู้แล้วก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาทำเพลงเลยนะ
แล้วก็จะมาดังเปรี้ยงป้างเลยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ใช่
ศิลปินทุกวันนี้เอาขวัญบอกตรงเลยมันค่อนข้างที่จะดังยาก
เพราะมีศิลปินจาก YouTube อีก

ที่ผลงานของแต่ละวงเนี่ยมันจะ success ขึ้นมาได้
คือมันก็เป็นโอกาสให้กับหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาไม่ได้อยู่ค่ายเลย
แต่คือมันก็เป็นการแข่งขันที่สูงมาก

มันภูมิใจในตัวเองแต่คือว่าถามว่ามันประสบความสำเร็จในคนรู้จักเราเยอะไหม

แต่ก็มีแฟนคลับเหมือนกันคนที่คอยติดตามผลงาน
ใช่ครับ นะคะ มีการคอมเมนต์มีการเข้ามาให้กำลังใจ อืม
เกือบทุกวันครับ ขอบคุณความรักจากเธอนั้นที่เติมชีวิตที่มันว่างเปล่าอยู่เคียงข้างฉันในวันนั้นและในวันนี้ก็มีเธออยู่บนเส้นทางฝันเพียงเท่านั้นจะไม่ทอดทิ้งกันไปไม่เคยหวั่น
ทุกวันนี้ มีอะไรหล่อเลี้ยงในหัวใจไหมที่ยังทำงานเพลงตรงนี้อยู่
ชอบนี่แหละครับเล่นกันมาตั้งแต่เด็กก็ใช้ใช้จุดนี้แหละ
คือชอบมาตั้งแต่เด็กมันก็เลี้ยงตัวมันเองอยู่แล้ว
แต่ก็ในความโตขึ้นคือชีวิตจริงเราไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่ทุกวัน
แล้วก็แบบแล้วก็เล่นดนตรีไปวันๆคือมันต้องมีอะไรกลับมาด้วย
แต่ละคนก็จะทำอย่างอื่นกันด้วย แล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย
แล้วก็อาจจะได้จากการเล่นฟรีอาจจะได้กลับมาน้อย
แต่ก็เราก็ค่อยสะสมไปเรื่อย
สะสมกลุ่มคนค่อยขยายกลุ่มคนฟังค่อยเพิ่มมันต้องใช้เวลาครับ
พี่ผิวค่ะขอรบกวนสักหนึ่งเรื่อง
พูดถึงน้องหน่อยที่เขาอยากจะมาเป็นนักดนตรีนะคะ

เรื่องไหม เอาเลยพี่คือถ้าพูดถึงน้องๆกับกับกับผม
ผมว่า มันเป็นการเดินทางเหมือนเหมือนคนทั่วไปพี่
ถ้าเราตัดสินใจปุ๊บจะเป็นนักดนตรีหรือจะเป็นคนธรรมดามันอยู่ที่เราเลือกแล้ว
ว่าเฮ้ยถ้าทำตรงนี้เราเราก็ต้องเหมือนขายวิญญาณนะพี่

วันนี้พิเศษสุดๆเลยจะมาเล่นเพลงเจ็บที่ ยัง รักนะคะงั้นเดี๋ยวขวัญขอลาไปด้วยเพลงนี้เลยนะคะกับเจ็บที่ยังรัก ที่ยัง รัก
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ก็รู้ดีวันที่เธอจากไปมันเป็นวันสุดท้าย เมื่อไม่มีเธอก็เข้าใจ แต่เจ็บที่ใจมันยังรักเธอทั้งที่ต้องจากที่เคยได้
รักที่มีให้กันคงเป็นแค่ฝัน ช่วยบอกได้ไหมมีวิธีไหนลืมเธอไป
เพราะวันนี้ฉันนั้นยังร
กใครไม่ได้